งูเขากำลัง in love กันเลยนะที่จังหวัดกำแพงเพชร
งูมาตัวเดียวก็ยังน่ากลัวนะ
มา in love กันอย่างนี้กอดรัดฟัดเหวี่ยง
ไม่รู้พันท่าไหนละพันอย่างนี้เลยนะคะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรแต่ว่าสุดท้ายนะคะ

จับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปทั้งคู่เลย
ตอนแรกนี่คือเขาได้ยินเสียงไก่ในเล้าเนี่ย
ร้องเสียงดังเลยนะคะ
เจ้าของบ้านก็คือคุณปติญญาอุยพัฒน์อายุห้าสิบแปดปีเนี่ย

เขาก็เลยเข้าไปดูไปเจองูเพศเมียและเพศผู้
น่าจะเป็นงูสิงนะคะตอนแรกเขาคิดไว้นะคะ
ความยาวกว่าสองเมตรกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลยจ้ะตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะ
นี่เจอสองตัวเลยนะคะไปเจอเขาอยู่ในตะข่ายหลังบ้านแบบนี้
เจ้าหน้าที่ที่เขาก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะ
ต้องใช้ช่วงที่เขาเผลอเพราะว่าเขากอดกันแน่นมากไง
พอเขาเผลอยกคอขึ้นเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เชือกคล้องคอออกไปเลย
ตอนแรกก็สู้กันสู้กันไปสู้กันมา
งูแล้วก็คนนี้ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วแรงงูก็สู้แรงคนไม่ได้แน่นอน